ข่าวเมาส์กันตอนแรกว่าจะคุยกับยายนิง

โฟนอินกับเราเธอ โทรแล้วตอนนี้กำลังแบบว่า

ทำไมพี่หนิง ไปถามแล้วทุกทีพี่หนิงเขาจะให้เขาจะ
โทรไป แต่ตอนนี้เขาบอกว่าลูกเป็นอันดับหนึ่งคือตอนนี้กำลังเรียนแบบว่า เขาจะสัมภาษณ์เนาะ

คุณหนิงก็บอกว่าจริงแล้วคนก็ถามว่า
นิงเนี่ยกำลังจะมีลูกไหมจริง
เมื่อคุยกันตอนที่ไปเมืองนอกด้วยกันตอนนี้

ก็เมื่อต้นปีถามว่าปีนี้แกจะทำอะไรไอ้หนิง

บอกโอเคก็อายุอนามเราก็ไม่ได้น้อยกันแล้วเนาะหนิงเนาะ

คือมันก็อยู่ในขบวนการการแพทย์ของการผลิตทายาท

แต่ดันมาป่วยนางก็ป่วยซะก่อน

แต่ครอบครัวก็ยังจะทำนะไม่ใช่จะไม่ทำนะ

ที่ไปแอดมิตรโรงพยาบาลเนี่ย

คือยังอยู่ในกระบวนการของการแพทย์เราไม่สบาย

ยังไม่แข็งแรงแต่ก็ยังจะเดินหน้า

แองจี้หล่อนหล่อนอย่าเบะปากฉันเห็นหล่อนเบะปากเสร็จเมื่อกี้ตอนฉันอ่านข่าวไอ้หนิงไอ้แองจี้เบะปาก
จริงหนิงมันเป็นคนไม่อยู่กับที่เป็นคนไม่นิ่ง

นี้มันเป็นเพื่อนคนเดียวที่สมมุติวันนี้หนูบอกกูนอนไม่หลับ
มันสามารถขับรถมาหาหนูได้ตอนตีสามในชุดนอน
สามารถวันนี้แค่แบบว่าพี่เหมียวโทรไปบอกว่าอยากกินมะขามที่ตลาด
พูดลอย พูดลอยๆเอออยากกินมะขาม จัดมาเลยใช่ไหม

เออ มันเป็นอย่างนี้จริงๆไอ้หนิงมันเป็นอย่างนี้จริงๆ น่ารัก

คุณหมอก็เลยแนะนำให้นางพักผ่อนไง
ตอนนี้ก็เตรียมตัวใส่ตัวอ่อนให้เขาเจริญเติบโต
แต่พอดีเราไม่สบายก่อนก็ต้องหันมาดูแลตัวเอง

แข็งแรงจะได้มีน้องได้ ใครที่เป็นห่วงก็หมดห่วงนะคะ จริงตอนสาวๆก็น่าจะมีมีกันไปซะเนาะ เอ้าบางทีมันก็ ทำสร้างเนื้อสร้างตัวแหมละคร